โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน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

ที่เพียงคุณร้องเพลงได้ถูกต้องตามเนื้อเพลงเท่านั้น
คุณก็จะได้รับเงินล้านจากรายการเรา
เพราะเราคือรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
วิต

ไม่ต้องร้องเพราะเพียงแค่เนื้อเพลงถูกต้อง

รับไปเลยหนึ่งล้านบาทนะครับ
แล้วก็มาพบกันเป็นประจำแบบนี้นะครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่องนี้นะครับ
เสาร์อาทิตย์ทั้งสองวันเวลาเดียวกันครับ
นาฬิกายี่สิบนาที
หัวค่ำแบบนี้มานั่งล้อมวงดูรายการของเรากัน
แล้วก็ไม่ต้องแข่งขันกับใครอื่นนะคะคุณผู้ชมค่ะ

เพราะฉะนั้นมาแข่งกับตัวเองก็พอนะคะ
ถ้าแข่งขันกับคนอื่นก็ต้องแข่งขัน
ก็อย่างที่บอกนะครับผ่านมาแล้วสองปีกว่านะครับ
กว่าเทปแจกกันไปแล้วร่วมสี่ล้านบาททีเดียว
เราไม่ได้แจกล้านเดียวนะฮะ

คนละห้าหมื่นบาทรับกันไปนะครับ

ก็ช่วยเยียวยาคนไทยในชาติไปได้เยอะเลยเหมือนกันนะคะ
รายการของเราภูมิใจจังเลย
ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งในชีวิตให้เขามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
บางคนก็เดือดร้อนเรื่องหนี้สิน

เรื่องต่างเนี่ยมีมาเยอะแยะ
มีอยู่ลายนี้นะฮะที่ล่าสุดที่มาออกรายการเราแปลกประหลาดไม่เหมือนใครเลย
จากต่อสู้กับความจนแล้วต่อสู้กับหนี้แล้ว

ชื่อเด็กหญิงอวัสยา

พ่อแม่ของหนูทำนาอยู่ที่สุพรรณบุรีค่ะ

บางทีก็ขาดทุนไม่ก็เสมอทุน
ปีนี้ลงมาแล้วครับประมาณสิบห้าวันครับ
ก็ยังไม่รู้เลยครับว่าชะตากรรมจะยังไง

ลูกชาวนาก็ถือว่าจนค่ะ
ต้องประหยัดทุกบาทเลยอะค่ะ
แม่ก็เคยร้องไห้บ่อยตอนราคาข้าวตกอย่างนี้ค่ะ
อนาคตของหนูก็อยากทำนาด้วยค่ะ
บ้านที่หนูได้อยู่ทุกวันนี้นะคะ

พ่อของหนูก็เลยขอเช่าต่อค่ะ

แล้วก็มาทำใหม่หมดทั้งกระดานด้วยค่ะ

มันก็โดนปลวกกินแล้วก็ผุไปด้วยอะค่ะ

นอกจากรูรั่วในบ้านแล้วนะคะ
ในห้องนอนของหนูก็ยังมีรูรั่วเลยค่ะ
มันรั่วแบบว่าเป็นแถบหัวนอน
แล้วก็ข้างๆห้องเลยค่ะ

ส่วนใหญ่ก็จะมีตะขาบขึ้นมากัดด้วยค่ะ
จะกัดแม่กับหนูนะคะ
เห็นคนในบ้านโดนกัดแล้วก็รู้สึกสงสารนะคะถ้าเกิดพ่อโดนกัดก็จะถึงกับบวมเป็น
ทิตย์เลยอะค่ะ แม่กับหนูแล้วก็น้องจะไม่ค่อยแพ้จะปวดมากกว่า จะยิ่งช่วงเปิดเทอมบางทีโดน ตะขาบกัดก็ปวดถึงกับเขียนหนังสือไม่ได้เงี้ยเลยอะค่ะ หนูตั้งใจไว้ว่า สักวันหนึ่งหนูจะซ่อมบ้านมาให้แม่ค่ะ

พ่อจะได้ไม่ต้องเจ็บปวดกับตะขาบด้วยค่ะ
ก็มาเป็นกำลังใจให้เธอเพราะว่าคราวที่แล้วเปิดตัวเธอไปแล้วทุกคนเห็นหน้าตาเห็น ลีลา ความน่ารักของเธ อไปแล้ววันนี้แหละครับเธอจะขึ้นมาเป็นนักสู้ชีวิตที่จะมาเริ่มแข่งขันในรายการของเราในเพลงแรกกันเลยนะครับมาพบกับเธอเลยนะครับน้องกีตาร์ลูกสาวชาวนามาขอสู้เพื่อบ้านไร้ตะขความน่ารักน่าเอ็นดู ค่ะาบครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ ล้าน ร้องได้ให้ ล้า น สวัสดีครับ อ่าอยู่ตรงกลางเหมื อน เดิมลูก
น้องกีต้าวันนี้มากับครอบครัวของน้องเขาก็เป็นครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากสัตว์ร้ายนะฮะวันนี้มากันทั้งครอบครัวเหลือตะขาบอยู่บ้านนะตอนนี้
เหลือตะขับอยู่บ้านแล้วบอกเลยว่าทั้งหมดที่คุณผู้ชมจะได้เห็นครอบครัวน้องคือโดนจุ๊บมาหมดแล้วโดนตะขับจุ๊บมาหมดทุกคน
โดนกัดมาหมดทุกคนนะครับก็มีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องสาวนะครับน้องการ์ตูนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ครับ
ก็มีน้องกีต้า น้องการ์ตูน ชื่อน่ารักดีทีเดียวนะครับนี่ก็คือโฉมหน้าของที่บ้าน
เวลากีต้าเห็นคนในบ้านที่เป็นที่รักของเราคุณพ่อคุณแม่หรือว่าน้องเนี่ยโดนตะขาบมันกัดเนี่ย รู้สึกยังไง
ก็รู้สึก สงสารมากเลยค่ะ เพราะว่า เราก็ตอนเด็กเราเคยคิดนะคะว่าทำไมเราถึงได้โดนกัดบ่อยทำไม เราไม่เหมือนคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ
เราอยากมีบ้านแบบว่าที่ไม่มีตะขาบ แล้วก็ทุกคนได้อยู่กันอย่างปลอดภัยค่ะ เราคิดอย่างนี้
แล้วพอเราโตมาเราถึงได้รู้ว่าบ้านเราจนอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะหาเงินมาช่วยแม่มาซ่อมบ้านค่ะ
แล้วกีต้าคะนอกจากหนูโตขึ้นแล้วอยากเป็นชาวนาความฝันของกีต้าคืออะไรคะลูก
ความฝันของหนูคือ อยากมีบ้านที่ปลอดภัยจากตะขาบค่ะ อยากให้ทุกคนไม่โดนตะขาบกัดอีกต่อไปค่ะ
นี่คือเรื่องใหญ่นะ เรื่องใหญ่สำหรับน้องกีต้ามากนะเนี่ย
แล้วมันเป็นบ้านของเราเองนะเป็นบ้านของเราเองเราอยู่บ้านของเราแล้วยังมี
ผู้ไม่ประสงค์ดีมาอยู่กับเราด้วย คุณป่าในทุกๆค่ำคืนที่ล้มตัวนอนลงไปอะ
เช้าตื่นขึ้นมาก็ต้องมาคอยระวังว่าใครจะโดนตะขาบกัดแล้วไม่ใช่ว่าโดนแบบไม่ถี่อะคืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยต้องมีโดนครั้งสองครั้งสามครั้ง
ระแวงเหมือนกันค่ะว่าไอ้รูมันอยู่ตรงไหนเราต้องคอยจำ
แล้วเวลางวงเงียส่วนใหญ่จะจำได้เหรอ?

แล้วรูนี่มันคือข้างล่างก็เป็นพื้นดินเลย

เสาแล้วก็เลาะเลาะเพดานมาเนี่ยก็ขึ้นมาอย่างนี้ได้

อย่าเห็นภาพเลยอะตอนแรกนึกไม่ออกอ๋อมันเดินได้นี่นะ

นอกจากจะต้องอุดข้างแล้วเนี่ยพื้นนี่ด้วย
อาว่าเนี่ยมันต้องไม่ได้แล้วต้อง ปิด มิดชิดมีรูไม่ได้เลยโอ้ จริง
จริงของคุณป่านี่พูดนึกโอ้มาเลย เออจริง

เนี่ยก็เป็นเงินที่เด็กนะก็บอกเราว่าต้องการเท่านี้
แต่จริงแล้วเนี่ยอาคิดว่าน่าจะมากกว่านี้
บาทเนี่ยร้องสองเพลงได้สองหมื่นไม่พอ
ต้องร้องสามเพลง ได้สี่หมื่นเลยแถมให้อีกหมื่นหนึ่ง
มีสามตัวช่วยให้เลือกใช้นะ
ตอนไหนก็แล้วแต่ถ้าเราคิดว่าเราเกิดปัญหา
เราไม่สามารถที่จะร้องเพลงนี้ได้หรือไม่มั่นใจ
ก็เลือกใช้ตัวช่วยได้เลยนะครับพร้อมที่จะแข่งหรือยัง
พร้อม ค่ะ ตื่น เต้นไหมเดี๋ยวตื่นเต้นไหมถ้าตื่นเต้นเดี๋ยวให้พี่เป๊กกี้ก็จัดการ
คลายเครียดให้ ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นค่ะ แล้วทำไงอะทำไงดีตื่นเต้น
ขอจับมือหน่อยโอ้มือเย็น
มือเย็น เต้นไก่ย่างอะไรหน่อยไหมจะได้ เอาไหม
ปกติก็เคยแข่งร้องเพลงประกวดร้องเพลง ใช่ขึ้นเวทีมาแล้ว

ทางบ้านอีกเป็นไม่รู้กี่แสนกี่ล้านคน
ทีนี้ตัวพี่เป๊กเองคงทำให้หนูหายตื่นเต้นได้ไม่ดีเท่าครอบครัว

พูดอะไรกันสักเล็กน้อยพอสมควร
แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่พี่เป๊กให้กีต้าไปค่ะ
ไปเลยครับ ไปเอากำลังใจจากครอบครัวหน่อยนะครับ
เอาละ ตอนนี้ตั้งสติให้ดีหายใจลึกสูดลมหายใจตอนนี้ไม่มีใครช่วยอะไรเราได้แล้ว
จากตัวเองนอกจากกีต้าเองนะครับมาเริ่มกันที่เพลงแรกกันเลยนะครับ
เพลงที่หนึ่ง มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทเพลงนี้ ถ้าพร้อมนะครับทุกท่าน
เรามาฟังอินโทรเพลงที่หนึ่งไปพร้อมกันเลยครับมาเลยครับ

ก็เคยได้ยินผ่านบ้างอะค่ะ

เคยร้องเป็นบางทีค่ะนานร้องที
นานร้องทีแสดงว่าไม่ใช่เพลงที่เราถนัด
เพลงแรกก็เป็นเพลงที่ตะขาบส่งมาซะแล้ว
มาทำให้เราหวั่นใจตั้งแต่แรกเลยอะ

มีเนื้อที่คิดว่ามันคุมเคลือใช่ไหม
ไม่มั่นใจนะเพราะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเนื้อเพลงไม่น่าจะหมดเอาล่ะสิ
เพราะเพลงนี้เป็นเพลงแรกเลยนะครับ
ทุกคนไม่มีสิทธิ์ที่จะหยุดเพราะยังไม่มีเงินที่สะสมอยู่
หยุดไม่ได้ต้องสู้อย่างเดียว มีวิธีเดียว ตัวช่วย ค่ะ
ถ้ามันจะต้องใช้เป็นเพลงแรกบางคนเพลงแรกเองเหรอ
รู้สึกแย่ที่จะต้องใช้แต่จริงแล้วควรต้องใช้
ใช้เลยครับเพราะถ้าไม่มีเพลงที่หนึ่งผ่านไปไม่ได้
ก็ไม่มีเพลงต่อไปต้องยุติการแข่งขันนะครับ
มีทั้งหมดหกแผ่นป้ายมีตัวช่วยต่างการเลือกใช้ได้สามแผ่นป้าย
ตลอดทั้งการแข่งขันจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
มีส่งซิกมาทางคุณแม่นะครับคุณแม่บอกว่าไม่ใช้
แสดงว่าคุณแม่เคยได้ยินน้องร้องเพลงนี้เหรอครับ

ค่ะ ร้องตามงานนะคะ
คุณแม่บอกเห็นเราร้องตามงานแต่ตัวเขาเองเนี่ย
ประมาณการของเด็กเนี่ยมันอาจจะไม่เท่าผู้ใหญ่

กีต้าครับสำหรับเพลงแรก ใช้หรือไม่ใช้ครับ

แล้วบอกอาว่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยยังไง

ตื่นเต้นด้วยจริงเราร้องได้

เราก็เคยไปแข่งมาหลายเวที
เวทีของพี่เป๊กเนี่ยเวทีของป่านุ่มเนี่ยร้องได้ให้ล้านเนี่ย
สร้างความตื่นเต้นให้หนูพอกับเวทีที่หนูไปแข่งไหมคะหรือว่ามากกว่า
ตื่นเต้นมากกว่าค่ะว่าตีไฟด้วยค่ะแล้วก็มีคนดูเยอะกว่า

ทีวีด้วยเนอะครั้งนี้เลยตื่นเต้นเป็นพิเศษเลย

เอาล่ะเป็นกำลังใจให้น้องกีต้านะครับ
เอาละครับในเพลงที่หนึ่งนี้นะครับเพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทครับ

สู้เขาตัวเล็ก มองทุ่งสีทอง

สวง ต้องข้าวโน้มรวง คงลงคอยคมเขียว
โท เราเศร้าอยู่คนเดียว ข้าวรอคอยคนเกี่ยว ดังฉันเฝ้ารอเธอมา

เคยให้สัญญาต่อกัน
เคยพร่ำรำพันว่าจะไม่ลืมบ้านนา
รอจนข้าวออกรวงอีกครั้
อยู่ไหนคนเคยสบตา
มองหาไม่มีแม่เงา
สัญญาสัญญาบ้านทุ่ง
ลืมคลองลืมคุ้ง
ลืมทุ่งลืมรักสองเรา
ชะเง้อรอ ยิ่งรอยิ่งคอยยิ่งเหงา
กลายเป็นสัญญาเศร้า
เมื่อเธอนั้นลืมวาจา

องทุ่งสีทองคราใด
ยิ่งปวดหัวใจ
เมื่อใดที่คิดขึ้นมา
เหมือนดังคนไข้รอยา
อยากให้เธอรู้ว่า
มันทรมาน

เปอร์เซ็นต์ อะไร

แล้วเสียงใสโอ้มีพลัง
มีหน้าคุณแม่บอกว่าไม่ต้องใช้ตัวช่วย
กีต้าจ๋าสมแล้วล่ะไม่เสียชื่อคนสุพรรณ
สุพรรณส่วนใหญ่ร้องเพลงเพราะทุกคนเลย
แล้วหนูก็เป็นอีกหนึ่งสุพรรณเลยที่ร้องเพลงได้ดีมากเลยค่ะ
จับตากันดูให้ดีนะครับเด็กคนนี้ไม่แน่นะครับ
โตขึ้นถ้าไม่เป็นนักวิชาการที่เรียนเก่งก็อาจจะเป็นนักร้องที่เสียงดีอีกคนหนึ่งของบ้านเรา

ครับ ร้องไปแล้วมีตรงไหนบ้างไหมที่คิดว่าเนื้อผิดหรือว่าไม่ตรง

เดี๋ยวลองมาลุ้นกันว่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของเขาเนี่ยจะทำให้เขาร้องได้หรือร้องผิดค่ะ
มาดูกันนะครับถ้าเพลงนี้สำเร็จนะครับก็จะเรียกว่า ปลดพันธนาการปลดความกังวลใจไปได้เลยนะครับ
เพราะว่าเป็นเพลงแรกผ่านเพลงแรกได้เนี่ยเพลงต่อไปง่ายง่ายแล้วเพราะเพลงนี้มันกดดันนะ
มาดูกันนะครับ สำหรับเพลงที่หนึ่งมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับน้องกีตาร์ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงนี้เป็นเพลงที่หนึ่งนะครับมีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
น้องกีตาร์ ร้อง ได้ครับ ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต